ต่อกันดีกว่ากับหนุ่มคนนี้

ด่าทีนึงก็หน้าสั่นกันอยู่แล้วนะคะสำหรับพี่อาร์ตพระสุทธิ์พี่อา
เขาเป็นสายบุญอยู่เหมือนกันนะคะคือมันมีเพจนึงไปด่า
บอกเขาว่าดาราเกเขียนอย่างนี้หน้าเก

เพราะว่าหนึ่งในนั้นมันมีภาพเขาด้วยนะคะ
แต่ว่าพี่อาร์ตพระสุทธิ์ก็ออกมาชี้แจงนะว่า

แต่รู้ว่านักข่าวไอ้พวกนี้ที่เขียนเนี่ย
มันเป็นพวกนักข่าวเถื่อนมันไม่ใช่นักข่าวจริงค่ะ

เดี๋ยวไปฟังพี่อาร์ตเขาระบายความรู้สึกกันหน่อยนะ

คือสัมภาษณ์เราแล้วหรืออะไรเราแล้ว

เพราะว่าเรารู้สึกว่า มีหลายกระแสที่มันเป็น เว็บปลอมอะ
แล้วเอาดาราไปเขียน ไปเขียนเสียหาย อืม
ผมเลยบอกไม่เจาะจงว่าเป็นนักข่าวจริงหรือเปล่าหรือเป็น
หรือเป็นนักข่าวสัมภเวสีผมนี่ผมก็ไม่เข้าใจนะ
แต่ว่าเวลาเขียนก็แล้วแต่ขอให้ขอให้คำนึงถึงคนที่เขียนหน่อย
คือเราก็ไม่ยอมเราก็บอกว่าแต่จริงในส่วนของผมก็คือ
เป็นสวนในลักษณะที่ ขำๆฮาๆไม่ได้มีแบบไอ อะไรพวกนี้ไม่มีไม่มี ไอ ไอไม่สบายเออนักข่าวสัมภเวสีใช่ปะเราน่ะ เขียนข่าวดีหรือเปล่าเดี๋ยว ไม่เป็นนักข่าวตูด